ย้อมสีตรงหน้าผากนั่นคือเลือดทั้งหมดนะคุณขวัญคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้อายุ สามสิบห้า ปีครับ
เป็นชาวอังกฤษโดนต่อยโดนชกโดยวัยรุ่นคนไทย
เพราะอะไรล่ะฝรั่งคนนี้เมาแล้วไปหาเรื่อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านขายของชำที่ซอยกรมที่ดินหกครับ

ชาวต่างชาติคนนี้นะครับชื่อว่านายเอเลียส
อายุ สามสิบห้า ปีเป็นคนอังกฤษฮะ
ภาพนี่คือเละ หน้ายับเลือดอาบเต็มไปหมดเลยครับ
เจ้าตัวยังเมาอยู่นะตอนที่เจ้าหน้าที่ไป
เพื่อจะช่วยปฐมพยาบาลตะโกนโวยวาย
กว่าจะช่วยได้กว่าจะห้ามแผลห้ามเลือดได้

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณตีห้าเสร็จรุ่งเช้าที่ผ่านมา

เล่าให้ฟังบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นคนไทยประมาณ สองสาม คนเนี่ย
เขานั่งดื่มกันอยู่ก่อนหน้านั้น
แล้วฝรั่งคนเมื่อกี้ที่โดนต่อยจนหน้าแตก

เมาหนักคือเดินไม่ตรงอะเดินเป๋เซไปเซมามาซื้อน้ำแข็ง
เสร็จแล้วเดินไปก่อกวนโต๊ะที่วัยรุ่นเขานั่งดื่มกันอยู่
จังหวะนั้นเจ๊เจ้าของร้านเห็นท่าไม่ดีก็เลยเข้าไปห้ามกลัวจะ ทะเลาะกัน ค่ะ
แล้วก็บอกว่ายูยูกลับไปเถอะนะยูซื้อน้ำแข็งได้แล้วยูก็กลับไป
ฝรั่งคนนี้ไม่ฟังครับยังเดินเข้าไปฮะ
เดินเข้าไปเพื่อจะไปก่อกวนกลุ่มวัยรุ่นที่เขากำลังนั่งดื่มกันอยู่นั่นแหละ
คราวนี้ก็เลยโดนชกโดนต่อยแบบไม่ยั้งล้มตึงหงายท้องครับ

ส่วนกลุ่มวัยรุ่นคนที่ก่อเหตุนั้นหลบหนีไปแล้วครับ
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง เมาเหมือนเมา อ๋อเมามาแล้วแต่ไม่มีเลือดไม่โดนทำร้ายใช่ไหม ไม่ใช่ อะแล้วแล้วเขาเขาโดนใครทำร้ายพี่เห็นไหม

ถือของไปนู่นผมก็นึกว่าเขาจะกลับแล้วไม่ได้นั่ง

เรื่องเขาอีก เหมือนทำท่ากลางอะ
ตำรวจสภ.เมืองพัทยาต้องรอให้คนเจ็บอาการดีขึ้นนะครับ
ก่อนที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะฮะ

อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่านะกลุ่มคนที่ก่อเหตุ
แต่ว่าพอถูกกวนแบบนี้ก็เลยอารมณ์ร้อนเลือดขึ้นหน้า
สุดท้ายฝั่งหนึ่งก็ได้เลือดเหมือนกันนะบาดเจ็บแบบนี้เลยครับ
ค่ะ โอ้ ตายแล้วมีแต่ข่าวเนาะโหดๆ